พิธีกรรมเกี่ยวกับการเผาศพนะคะแต่ว่าพิธีกรรมนี้เขาเรียกว่า
พิธีกรรมโยนผ้าข้ามโลงศพทำเพื่ออะไรไปดูเลย
หลายคนงงว่า
ทำอะไรกันนะ ผัดกันโยนไปผัดกันโยนมา
สลับกันไปสลับกันมาเนี่ยนะคะอันนี้เป็นหนึ่งในความเชื่อ
สำหรับพิธีดังกล่าวเนี้ยเขาเรียกกันว่าโยนผ้าข้ามโลงเป็นพิธีกรรมที่มักจะทำหลังล้างหน้าศพเสร็จแล้วคือเขาจะนำผ้าที่ใช้ห่อศพเนี่ยค่ะโยนข้ามโลงไปมาทั้งหมดสามครั้งซึ่งการโยนสองครั้งแรกเนี่ยจะโยนให้ถึงพื้นก่อนครับแล้วครั้งที่สามจะมีคนรับไปถวายพระซึ่งการโยนผ้าข้ามไฟหรือข้ามโลงเนี่ยนะคะเป็นเหมือน
คุณที่แสดงถึงการข้ามของร้อนหรือของร้อนคืออะไรรู้ไหมคุณชนะ

โทษะคือความพยาบาท

คุณยังตัดปัญหาไม่ได้ใช่ไหมคะ

แต่เนี่ยเขาเหมือนเป็นกุศโลบายเป็นปริศนธรรมอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย
ตัดราคะโทษะและโมหะ
ความอยากความพยาบาทและความหลงลงนะคะ

ก็คือไปแต่ตัวตัดทิ้งทุกอย่างนะคะ
แล้วก็เป็นการให้วิญญาณของผู้ตาย

ส่วนคนที่มีชีวิตอยู่ก็จะได้เข้าใจเรื่องของสัจธรรมว่า
สิ่งที่มันมีอยู่นั้นมันไม่จีรังยั่งยืน
สาธุ ผมตัดได้ผมตัดได้จริง ค่ะตัดจบเลยเหรอ
ตัดได้หมดแล้วลาบยศลาบสันเสริญ
สิ่งที่ไม่ดีตันหงตันหาตัดได้หมด

ปูมาเอง